ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราจะได้เห็นท่าทีได้เห็นปฏิกิริยาของฝ่ายการเมือง
คือมีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนทางคสช แล้วก็มีทั้งกลุ่มที่บอกว่าอยากให้การเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นเร็วๆนะคะ ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าสาเหตุของการเกิดเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากอะไรติดตามจากตลบม่านการเมืองค่ะ

คสชก็ยังไม่ปลดล็อกการเมืองให้พรรคการเมืองได้ทำกิจกรรมได้
ก็เลยมีความเคลื่อนไหวตามมาเยอะแยะเลยทั้งคุณสุเทพคุณภัยบูล
พวกนี้มีเป้าหมายอะไรกันแน่อาทร อืม

การเมืองแบบไทย ที่สลับฉากเลือกตั้งกับยึดอำนาจมา
ก็พอยึดไว้นานหน่อยนะครับ ก็ต้องดิ้น
เหมือนเหมือนเหมือนกับว่า มันรอไม่ไหวแล้ว
แต่คราวนี้มันเกิดจากเหตุอะไรเนี่ย
แน่นอนเลยล่ะ คือ ยึดอำนาจไว้ นานเกินไปแล้ว

ของคนที่อดีตเคยเป็นตัวแทนอำนาจประชาชน
สรุปที่ยังไม่ปลดล็อกเพราะไม่แน่ใจว่าพักอื่นจะขึ้นมาได้

พูดตรงก็ยังไม่พร้อม

เพราะว่าในสามปีครึ่งมานี้ครับ
คือคิดว่ามันน่าจะไปตามที่คิดกันไว้

แต่พอมันนานเข้านานเข้าเอ๊ะมันชักไม่ใช่
โอกาสมันก็น้อยลงอะไรอย่างนี้
ก็น่าคงจะรู้ทันกันเขาก็ต้องเคลื่อนไหว
แบบอ้าวเรียกร้องให้มีการปลดล็อก

ฝ่ายที่สนับสนุนคสชหรือไม่
สนับสนุนนายกบิ๊กตู่

แสดงว่า สาม ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ทำอะไรไม่สำเร็จเลยวนอยู่กลับมาที่เดิมอีกแล้ว

ภาระของความเป็นรัฐบาลมันต้องเจอภาระหลายด้าน
แล้วก็เป็นรัฐบาลที่
ต้องว่ากันจริงแล้วเข้ามาแบบไม่มีประสบการณ์
ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยตรง
คนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็ช่ำชองทางด้านการทหารทางด้านก็ว่าด้านความมั่นคงไป
แต่พอมาจับงานบริหารราชการแผ่นดิน
มันจะต้องกระจายไปทุกอย่างการส่งออกการค้าเศรษฐกิจ
ถึงจะเอามือดีมาช่วยอะไรก็พลิกคว่ำขมำหงาย
ต้องเปลี่ยนคนจากหม่อมอุ๋ยมาเป็นคุณสมคิดอะไรเงี้ยนะ ฮะ ค่ะ

แล้วทีนี้เมื่อตั้งใจจะก้าวเดินไปสู่การเมืองต่อเนี่ย
ก็ขาดประสบการณ์อีกนั่นแหละ นะครับ อือฮึ
ก็พยายามจะต้องคิดหาวิธีหากุญสือนะครับ
ที่จะวางแผนว่าจะเดินไปในช่องทางไหน
ที่จะได้ เปลี่ยนถ่ายอำนาจโดยดูงดงาม นะครับ
จริงแล้วถ้าหากว่าจะเริ่มต้น
ก้าวไปสู่ประชาธิปไตยต้องมีความกล้าหาญนะครับ อือฮึ
แต่ว่าคนกลุ่มที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ตอนนี้
ยกตัวอยู่เหนือการเมือง
พยายามกล่าวว่าตัวเองไม่ใช่นักการเมือง
ที่จริงก็กินเงินเดือนการเมืองเป็นค่ายการการเมืองอยู่แล้ว

กล้าหารที่จะถอดความรู้สึกดั้งเดิม
รังเกียจการเมืองที่ออกมาคลุกคลีกับการเมือง
ผมยกย่องอยู่ท่านหนึ่งพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
ท่านปฏิวัติมาเป็นนายกมา พอถึงฤดูกาลประชาธิปไตยจริงท่านก็กระโดดลงไปสู้ ถึงแม้จะสู้เกือบแพ้เกือบชนะอะไรก็ว่าไป แล้ว
ท่านก็ลาออก กลางสภาอะไรตรงนี้นะฮะอันอันนี้คือเป็นทหารวางแผน
ทหารจอมวางแผนเป็นเสอย่างดีเลย
แล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการปฏิวัติ
แล้วก็ลงสู้ศึกการเมือง
แต่ก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับหลัง
แต่ยังชนะก่อนเป็นนายกไปแต่แล้วก็อยู่ได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง ค่ะอืม
ประสบการณ์อันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ว่าต้องกล้าหารที่จะสู้
เพราะถ้าทำแบบนี้มันจะกลายผมนึกไปถึงปี สองพัน
ย้อนยุคไป สี่สิบ กว่าปีนะ
ที่พรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมประภาส
ที่ เลือกตั้งกันตั้งพรรค

พรรคสหประชาไทยเนี่ยบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเป็นเลขาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นอะไรต่ออะไร
แต่ไม่ลงเองส่งลูกน้องไป
โกงเลือกตั้งบ้างอะไรบ้างได้มามาตั้งรัฐบาล

ปีผ่านไปสิบสี่ สิบสี่กันยาหรืออะไรเนี่ย
ปฏิวัติตัว เอง เขาบอก สถานการณ์ขนาดนี้มันไม่เหมือนกันนะ ใช่ สถานการณ์
ขณะนี้เป็นต่อกว่าตอนนั้นคนรังเกียจมาก
รัฐบาลทหารเผด็จการแบบไม่ฟังเสียงใครเลย
จับยัดคุกข้อหาอันตภัณฑ์ก็มีอะไรก็มี
แต่รัฐบาลขณะนี้ยังดีกว่า ค่ะ
ดีกว่าแต่ต้องกล้ากว่าด้วยนะครับ
เพื่อจะให้การเมืองเราเดินไปได้
คนหลายคนไม่ได้รังเกียจการต่อท่ออำนาจหรือสืบทอดอำนาจ
เพราะว่ายังยังแขยงกับการเมืองเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
ฉะนั้นนี่เป็นจุดที่ได้เปรียบ
เมื่อเป็นจุดที่ได้เปรียบแล้วควรจะฉวยโอกาสอันนี้เข้ามา
ผมคิดคาดคิดเอานะครับว่าคณะผู้บริหารกลุ่มนี้
คงจะใช้โมเดลป่าเปรมเป็นตัวอย่างว่า
อะ เข้ามาแล้วขอเป็นคนกลางนะครับ
แล้วก็ประกอบด้วยพรรคการเมืองแล้วก็ขอบริหารราชการแผ่นดินต่อไป
เพราะมีกำหนดกติกาอยู่ในร่างรัฐธรรมนูลอะไรต่ออะไรเนี่ย
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยนะฮะต้องกล้าที่จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายการเมืองเขาได้แสดงออก
ไปกลัวอะไรเล่ากับการประชุมพักการเมือง
เขาประชุมเปิดเผยต่อให้ประชุมแล้วมีคนไปนั่งฟัง
ฝ่ายความมั่นคงไปนั่งฟังก็ยังได้
พรรคการเมืองก็ไม่ได้ประชุมว่าจะไปวางระเบิดที่ไหน
เขาประชุมว่าเขาจะเอาใครสมัคร เขาจะ หาเสียงในพื้นที่นี้อย่างไร
เขาจะระดมสมาชิกพักอย่างไร
มันไม่ใช่เรื่องที่กระทบความมั่นคงเลย
ทำใจกล้าๆให้หน่อยนะครับท่านผู้บริหารที่เคารพ
อาทรค่ะ อำนาจในมือเต็มซะขนาดนี้ยังไม่กล้าเลย เพราะอะไรอะ? ครับ
กลัวโรคแทรกมั้ง หรือไม่ก็
มีอะไรลึกที่เราไม่รู้ตลบม่านเขาไปก็ไม่เจอ
มันซ่อนอยู่ ถึงเจอก็พูดไม่ได้

มองคอสชที่จะต่ออำนาจในแง่ร้ายไป
จริงแล้วมันมองได้
สองลักษณะนะฮะการเลือกตั้งช้ายังไม่ปลดล็อกเนี่ย

มองเชิงบวกนะฮะ อาจจะวิตกกังวลหรือว่ายังไม่แน่ใจ
ในผลลัพธ์ในผลเลือกตั้งว่ามันจะกลับไปวิกฤตอีกหรือไม่
นะฮะอันนี้ก็เป็นความหวังดีต่อการที่เราจะ
ก้าวข้ามวิกฤตไปให้ได้นะฮะก็กระตุกให้นักการเมืองเนี่ย
ได้ปรับได้ปฏิรูปพักได้ปรับตัวเองกันอะไร
อย่าให้มันกลับไปกงล้อการเมืองมันซ้ำเหมือนเดิม
ส่วนคิดไม่บวกก็คือ
ที่อยู่ในบทเฉพาะการนั่นแหละมันเห็นร่อนจ้อนฮะ
ว่าปูทางไว้ให้คุมอำนาจต่อไป
ถึงตอนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งปี
นะครับ โรดแมพเลือกตั้งเนี่ย ยังมีเวลา อีกสักครึ่ง เร็วนะ
แล้วก็ประกาศเลือกตั้ง ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหน้า

คราวนี้เรามามองถึงว่า ระยะเวลาหนึ่งปีการเมืองก็อย่างเงี้ย
มันก็เป็นสีสันการเมืองแบบไทย
ส่วนประชาชนจะได้อะไร นะจากหนึ่งปีที่เหลืออยู่เนี่ย อืม
ผมอยากมองว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยเอื้ออำนวยแล้วนะครับ
นายกทหารพูดง่ายๆมาจากการยึดอำนาจ
ก็ได้ไปทำเนียบข่าวแล้วตามคำเชิญ

เมื่อต้นสัปดาห์หรือกลางสัปดาห์นี้ก็
เขาเชื่อว่าหนึ่งปีจะเลือกตั้งเนี่ยจะไม่เบี้ยวเขา
ธนาคารโลกก็มีตัวเลขดีขึ้นมาว่า
การทำงานของรัฐบาลไทยระยะหลังนี้
ก็สามารถแก้ปัญหาความยากจนได้ดีขึ้น
ไอ้ที่ว่าโลกเป็นคีมบีบประเทศไทย ไม่ใช่แล้ว
ล้อมประเทศไทยอยู่เนี่ยตรงนั้นคลายแล้วครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ปัจจัยภายในล่ะผม
ผมว่าจะตั้งหลักกันยังไง
ถ้าปัจจัยภายในเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้โอกาสที่ปัจจัยภายนอกมันโล่งหน่อยแล้วเนี่ย

พี่ลิขิตแสดงว่ายังคุยกันเบื้องหลังไม่ลงตัวไหม?

คุยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คงมีการคุยแหละ
มันก็ มันยังไม่น่าคุยระดับแกนนำ
หรือคนสำคัญของแต่ละฝ่าย มันยังไม่ได้คุย

แต่นี่อย่างรัฐบาลเนี่ย ก็มุ่งหวังว่า
จากนี้ไปสักสี่ห้าเดือนเนี่ย
ถ้าเศรษฐกิจภายในประเทศนี่มันดีนะ
แล้วเขาจะใช้ความเอาความได้เปรียบตรงนี้
แล้วก็เดินหน้าเลยเต็มที่

ประชาชนเนี่ยถ้าประชาชนว่าโอ้โหดีแล้วเว้ย
มีเงินในกระเป๋ามากขึ้นแล้วก็จับจ่ายใช้สอยได้นะ เขาก็

แล้วก็ปล่อยไปจริงแล้วถ้าเรามองในความเป็นจริงเนี่ย
ความเคลื่อนไหวใต้ดินมันแทบจะไม่มีผลนะ
วันนี้เขากลัวคือกลัวปากนักการเมือง

ตอนนี้ทุกคนแม่งโผล่ขึ้นมาหมดแล้ว อ่า

ก็เลยต้องเอาอันนี้ฝังไว้ก่อน ฝังชิปไว้ก่อน นะ
พูดแต่ว่าพอล้ำเส้นแล้วเขาก็ต้องหาวิธีดำเนินการ
แต่นี่ไอ้องค์ประกอบมันมีองค์ประกอบอื่นๆในเรื่อง
ในเรื่องที่จะทำไงให้พรรคการเมืองใหญ่ๆมันเล็กลง

โดยกระบวนการอย่างที่เราเห็นอย่างที่พูดไปแล้ว
สรุปคือคงทำแน่แหละ

เพียงแต่ว่าจะใช้แบบไหนวิธีไหน
แล้วก็ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ได้ใช้อำนาจมากเกินไปอะไรอย่างนี้
ทำตอนนี้ทันไหมลดทอนเขาทันไหมครับ
โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับคนที่จะสู้ศึกเลือกตั้งเนี่ย
มันต้องทำให้พรรคตัวเองที่ใหญ่ขึ้นไปสู้กับเขา อืม
สร้างความศรัทธาสร้างความเชื่อถือ
เพื่อจะไปกวาดคะแนนเสียงมานะครับ
แต่นี่ทำกลับตรงกันข้ามเพราะมั่นใจหรือรู้จักตัวเอง
รู้จักประมาณตนว่าทำยังไงก็ไม่ใหญ่
ถ้าผ่านบัตรการกาบัตรเลือกตั้งมา เนี่ย อืม
เพราะว่าประชาชนพลเมืองของไทยเรา
มันมากมายมหาศาลที่จะมีความคิดหลากหลาย

การซื้อเสียงผมเชื่อว่ายังไม่หายไปจากแผ่นดินไทย
พี่ธงยัง ฝังใจกับการซื้อเสียงอยู่นะตรงจุดนี้
ผมว่าเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ
ฝ่ายทั้งกกตทั้งฝ่าย ทหารฝ่ายอะไรที่เตรียมการที่จะต่อท่อนี่
ถ้ารณรงค์ปราบการซื้อเสียงให้มากที่สุด
นั่นก็คือการลดทอนฝ่ายตรงข้ามได้พอสมควร
เพราะผมเชื่อว่านะครับที่ได้มามากในสมัยที่แล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เงินเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
คุณก็อาจจะชนะได้นะครับ
ฉะนั้นอย่าไปกังวลอย่าไปกลัว

ปากเราก็มีก็สู้ปากก็ไม่เลวทีเดียวแหละ
ก็สู้กันสิแล้วอย่าให้นายกพูดคนเดียว
รัฐมนตรีที่เหลือที่ทำงานไปก็ช่วยกันพูดด้วยช่วยกันอะไรด้วย
ใครที่ประกาศตัวว่าจะล้มหัวจมท้ายกับพรรคใหม่
ก็แสดงตัวออกมาไม่ใช่ทำตัวเป็นอีแอบ
พอถึงเวลาตั้งรัฐบาลแล้วค่อยโผล่หน้ามานะครับ
จะช่วยแล้วก็ช่วยกันให้ตลอดนะครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องการรณรงค์เพื่อว่า จะให้การเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นเร็ววัน
ประชาชนต้องร่วมใจด้วยด้วยการสอดส่องเป็นหูเป็นตา
เขาห่วงเรื่องความมั่นคงก็ช่วยกันดูแลความมั่นคง
ในเพื่อความก้าวหน้าของพวกเราด้วยนะฮะ
การเลือกตั้งจะมาถึงช้าหรือเร็วเนี่ย
มันเป็นปัจจัยองค์ประกอบกับทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียว

คอสชมีอำนาจเต็มมืออยู่แล้วในที่สุดต้องกล้า
ที่จะคลายอำนาจให้พรรคการเมืองเขาทำดำเนินกิจกรรมกันได้
จริงแล้ว ถ้าจะว่ากันตามหลักการกติกาเนี่ย
มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้เขาเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่การไปปลุกม็อบเขากลัวการไปปลุกม็อบ
ที่คุณธงชัย ว่าพรรคการเมืองเนี่ย ก็คุมกันได้อยู่แล้วนะ
เขาจะไปปลุกม็อบทำไมในเมื่อกฎหมายพักการเมืองออกมาแล้ว
เขาก็อยากทำตามกฎหมายพรรคการเมืองรัฐธรรมนูญก็ประกาศใช้แล้ว
โดยหลักการตรงนี้เนี่ยมันมันผมมองไม่เห็นเลยว่ามันมีเหตุผลอะไร
จึงต้องไปล็อกไว้อยู่ พยายามมองในแง่ดีไงว่า
กลัวผลลัพธ์มันออกมาเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามวิกฤตทางการเมืองได้
แต่ไม่ลองก็ไม่รู้นะผมว่าให้ประชาชนตัดสินเถอะ

ระบอบนี้เป็นระบอบที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ประชาธิปไตยประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
โปรดติดตามตอนต่อไป